ช่วงนี้มีคนได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าเยอะนะคะ
หลายคนยังคงตกงานอยู่มีผู้ชายคนนึงค่ะเป็นชาวแพร่
เขาก็ตกงานจากพิษโควิดสิบเก้าเหมือนกันก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านกับพ่อกับแม่นะคะ
ทีนี้เพื่อนที่ทำงานที่เดียวกันเนี่ยตกงานด้วยเหมือนกันแต่ไม่มีที่ไป
คือไม่รู้จะกลับไปอยู่ที่ไหนเลยขอมาอาศัยอยู่ด้วย
เขาก็บอกว่าเออบ้านเขามันก็คับแคบหน่อยนะแต่ว่ามีกระท่อมอยู่
อยู่ได้ไหมล่ะถ้าอยู่ได้ก็มาอยู่ด้วยกันได้
เพื่อนก็บอกโอเคอยู่ได้ก็เลยมาอยู่ที่กระท่อม
นอนคนละที่กันก็จริงแต่ว่ามาขอข้าวขอน้ำคือกินข้าวด้วยกันเหมือนอยู่ด้วยกันเลยค่ะ
ซึ่งพ่อเขาก็จะเป็นคนเหมือนกับจัดเตรียมอาหาร
เวลากินข้าวกันก็ให้ข้าวให้น้ำกินทุกวัน
ปรากฏมีอยู่วันหนึ่งค่ะก็มาขอข้าวกินตามปกติ
พ่อก็ให้กินข้าวกินน้ำไปแต่เห็นว่าเพื่อนเนี่ยมีลักษณะเหมือนเมาหน่อย
เลยบอกเออกลับไปนอนเถอะไม่รู้ว่าเข้าใจผิดหรืออะไรยังไง
โกรธพ่อขึ้นมาว่าเหมือนพ่อไล่เขาออกจากบ้าน
ก็เลยเข้าไปทำร้ายทั้งต่อยจนพ่อหน้าตาปูดบวมปากแตกหมดเลย
ตัวลูกชายกลับมาถึงบ้านพอรู้เรื่องก็โกรธเพื่อนค่ะ
ไปตามเอาเรื่องถึงที่กระท่อมที่เพื่อนพักอยู่
สุดท้ายมีปัญหาทะเลาะกันก็เลยคว้าเหล็กแป๊บที่วางอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ฟาดหัวเพื่อนไปทีนึง โอ้โหนี่พ่อ
เพื่อนตายเลยนี่พ่อค่ะพ่ออายุมากแล้ว
เนี่ยเขาโกรธมากว่ามาทำกับพ่อเขาอย่างนี้ได้ยังไง
เนี่ยค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองแพร่นะคะ
เขาได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลแพร่ว่า
นายวิสานปวนกันกาวัยสามสิบเก้าปีเสียชีวิต
ปกติแล้วเวลามีคนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาต้องโทรแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบ
เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการแจ้งการเสียชีวิตด้วย
แล้วก็ดูด้วยว่าเอ๊ะมันเกิดจากเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าเพราะมันมีเรื่องทะเลาะเบาะแวงวิวาดกันมา
จากการสอบสวนขยายผลไปยังสพเด่นชัยเจ้าของพื้นที่ก็รู้มาว่า
เหตุการณ์จริงๆมันเริ่มขึ้นตอนหนึ่งทุ่มวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านไม่มีเลขที่ในเขตอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาสนะคะก็เลยไปสอบสวน
ทราบว่าคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแล้วก็ค่อยมาเสียชีวิตภายหลัง
สอบสวนทราบว่าคนที่ทำร้ายก็คือนายนิรุธวงจำปาอายุสี่สิบสองปีค่ะ
พนักงานสอบสวนก็เลยไปที่บ้านของนายนิรุธควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีแล้วก็สอบปากคำด้วย
นายนิรุธเล่าให้ฟังว่ายี่สิบสี่เมษายนตอนเย็นเนี่ย
นายวิสานเพื่อนเขาอะที่ทำงานด้วยกันมาเนี่ย คืออย่างที่บอกว่าช่วงโควิดสิบเก้า
ต่างคนต่างตกงานทั้งคู่ค่ะตัวเขาน่ะกลับมาอยู่บ้าน
แต่นายวิสานไม่มีที่ไปเลยมาขออยู่ด้วย
เขาก็บอกว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วอยู่กันหลายคนแต่ถ้าไม่รังเกียจเนี่ยมันมีกระท่อมท้ายหมู่ท้ายบ้านอยู่ถ้าอยู่ได้ก็โอเค นายวิสารก็
ด้วยก็มากินข้าวด้วยกันทุกวันค่ะซึ่งพ่อของนายนิรุธก็เห็นว่าเออก็เป็นเพื่อนลูกก็คือเลี้ยงดูปูเสือเหมือนเหมือนลูกอะค่ะ
ก็ให้ข้าวให้น้ำกินทุกวัน จนกระทั่งเมื่อวานนี้
นายวิสานมาขอข้าวกินกับพ่อ พ่อก็ให้กินปกติ
แต่ทีนี้วันนั้นพ่อเห็นว่านายวิสานมีอาการเหมือนเมาครับ
เลยบอกให้กลับไปนอนแต่นายวิสานกลับหาว่าพ่อของนายนิรุธเนี่ย
ไล่เขาออกจากบ้านก็เลยโกรธเข้าไปชกต่อยพ่อ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพพ่อแก่มากแล้วค่ะครับ
แล้วจะสู้แรงคนอายุเนี่ยค่ะสี่สิบได้ยังไงอะ
ก็ต่อยพ่อ จนพ่อเนี่ยปูดบวมไปหมดเลยนะคะ
นายนิรุธกลับมาบ้านรู้เรื่องก็นี่เลยตามมาที่กระท่อม
แล้วก็ตามมาถามก่อนเลยว่าต่อยพ่อเขาทำไม ครับ
แล้วนายวิสานก็ทำท่าเหมือนจะเข้ามาต่อยเขาอีกคนนึง
เขาก็เลยคว้าเหล็กแป๊บที่มันวางอยู่ตรงนั้นนะคะ
ฟาดเข้าไปที่หัวนายวิสันก็ล้มลง
ส่วนตัวนายนิรุธพอเห็นนายวิสานล้มลงไปแล้วเนี่ย
ก็วางเหล็กแป๊บเอาไว้แล้วก็เดินกลับบ้าน
แล้วก็เพิ่งมารู้ว่ามีชาวบ้านแจ้งกู้ภัยไปรับ
นำตัวนายวิสานส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
ไปถามนายนาควงจำปาพ่อของนายนิรุธที่ถูกทำร้ายอะค่ะ
โอ้โหตอนที่นักข่าวเราไปคุยกับ คุณพ่อเนี่ยนะคะ
สภาพหน้าพ่อเนี่ยโอ้โหบอบช้ำปากบวม
ซ้ายมีรอยเหมือนถูกของมีคมด้วยค่ะนางศรีนวลวงจำปา
ภรรยาในนางนะคะก็คอยดูแลอยู่พอนักข่าวไปถึงนะ
โอ้โหทั้งพ่อทั้งแม่ร้องไห้เสียใจบอกว่าเนี่ย
แล้วลูกเขาก็ต้องมาติดคุกอะลูกเป็นนักมวยเก่าด้วย
ครับ ในนาคเล่าให้ฟังนะคะว่าก็เมื่อวานอะวิสานอะ
เพื่อนลูกเนี่ยมาที่บ้านมาขอข้าวกินเหมือนทุกวันนั่นแหละแต่พ่อเห็นว่าเมามา
แต่พ่อก็ให้ข้าวไปกินนะพอเสร็จสักพักก็เลยบอกให้กลับไปนอน
แต่วิสานหาว่าพ่อไล่ออกจากบ้านก็ปรีเข้ามาทำร้ายพ่อเลยเอาจานข้าวเนี่ย
เครื่องใส่หน้าพ่อแล้วก็เข้ามาชกหลายทีจนบาดเจ็บ พอลูกชายกลับมาพ่อก็เลยเล่าให้ลูกฟัง
แล้วลูกก็เลยตามไปที่พักของนายวิสานแล้วก็เลยไปทะเลาะกันเนี่ยค่ะ
ตรงหลังมีแผลเหมือนโดนของมีคมด้วยครับนะคะซึ่งสุดท้ายแล้วก็เลย
กลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นพ่อบอกว่า ลูกชายกับนายวิสานเนี่ยรู้จักกัน
เพราะว่าไปทำงานเป็นคนเกาะสร้างบ้านรับจ้างอะไรอย่างนี้
ด้วยกันมาก่อนซึ่งสองเดือนหลังมาเนี่ยโควิดระบาดทั้งสองก็ไม่มีงานทำ
ก็เลยเนี่ยค่ะมาขออาศัยอยู่ด้วยพ่อก็อุตส่าห์ใจดีให้อยู่ด้วยนะ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
หาข้าวให้เขากินด้วยเหรอคะทุกวันนี้ แล้วเขาได้ทำงานไหมคะ
บ้านแม่ครับ แล้วแล้วลูกชายตอนที่มีมีเรื่องกันลูกชายอยู่ตรงไหนอะคะ อยู่ไหน
ก็ผมบอกเขาเขากินข้าวแล้วผมก็บอกเขา บอก กินข้าวอิ่มแล้ว

ด้านนายนิรุธนะคะพนักงานสอบสวนก็ต้องนำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ส่งฝากขังโดยแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงแก่ความตาย
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนศพของนายวิสานตอนนี้ยังอยู่ที่
ห้องเก็บศพโรงพยาบาลแพร่เพื่อรอการผ่าพิสูจน์ค่ะ